เอาล่ะมาถึงงานบวชสุดอลังการที่ผมโปรยเอาไว้ครับคุณผู้ชมครับ
งานบวชร้อยล้านนะครับของ จีจี้ปีโป้หรือว่าธีรชัยคงทองคนนี้แหละฮะ อืมค่ะ ครับ
การขายทองผ่านโลกออนไลน์แล้วก็ผิดกฎหมายคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ

สวัสดีครับ
แค่คลิปวิดีโอพรีเซนต์งานบวชนะครับ

หรือว่าชื่อจริงนายธิรชัยโคงทองนะครับ
เจ้าของร้านเพชรทองศิวาลัย

แล้วก็มีการขายผ่านช่องทางออนไลน์ด้วย

เขาเคยเป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดีช่อโกง
แล้วก็พรบคอมพิวเตอร์นะครับ
จากการขายทองออนไลน์ให้ลูกค้า
โดยงานบวชจัดขึ้นตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่ห้าพฤศจิกายน
แล้วก็จะเป็นวันสุดท้ายก็คือวันนี้แหละฮะ
ที่นิคมกือลองอำเภอบรรนังสตาจังหวัดยะลานะครับ
มีการจัดงานนะครับ
สุดอลังการไม่เหมือนกับงานบวชทั่วไป
ทั้งพิธีปลงผมและเครื่องแต่งกายของนาค
ที่มีการใส่มงกุฎเป็นทองคำแท้

และจัดขบวนแห่นาคโดยนั่งบนรถเกี้ยว
ลงรักปิดทองคำแท้นะฮะ
นี่ชุดปลงผมพี่ว่าดูชุดเขาสิฮะครับ
เป็นแบบผ้าโป่งสีทองทองเนี่ยฮะโอ้โห
จริงเราต้องใส่ชุดสีขาวเนอะ นะฮะ
ขณะที่ช่องยูทูปนะครับ

โดยมีการระบุว่าเงินข้าวของต่าง
ที่นำมาจัดในงานบวช
รวมกันแล้วมูลค่าถึงร้อยล้านบาทครับ โอ้โห
สัมภาษณ์คุณจีจี้ปีโป้มาแล้วกันฮะ สวัสดีค่ะ อ่า เลิศค่ะ เต้นให้พอค่ะ สั่งทำทั้งหมดนะคะ
เพราะว่ามันไม่มีขายค่ะ ทองร้อยนะคะไม่ใช่ทองวิทยาศาสตร์
ปิดทองร้อยไม่ได้ใช้ทองวิทยาศาสตร์ไม่ได้ใช้สเปรย์ทอง
ไม่ใช่ โอ้มาดูใกล้ๆค่ะ แขกอยากดู ได้เข้าไปใกล้มากไม่ได้นะคะเพราะว่าเวทีมัน